คุณผู้ชมครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพ
เป็นกรณีพิเศษแก่ชรบลำพญาที่ยาลาเก้าศพ
ที่ถูกกลุ่มคนร้ายบุกเข้าไปยิงถล่มป้อมที่จุดตรวจ
ขณะที่ชาวบ้านหลายพันคนก็ไปร่วมไว้อะไรกันเป็นครั้งสุดท้ายครับ
บรรยากาศภายในวัดสิริปุณนามรามหรือวัดลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ
ก็เนืองแน่นไปด้วยชาวบ้านกว่า เจ็ดพัน คนที่มาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ
รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเก้าคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้าย
ใช้อาวุธสงครามยิงถล่มจุดตรวจนะครับ
ซึ่งก็เป็นจุดตรวจที่มีชาวบ้านเขาอยู่จำนวนมากนะฮะ
เป็นจุดตรวจชรบตะบนลำพญาเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
โดยนายชายสิทธิ์พาณิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธี
ได้ขึ้นทอดผ้าไตรพระราชทานและวางดอกไม้จันทร์
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านะครับ
ขณะที่พระสงฆ์พร้อมด้วยข้าราชการระดับสูง
แล้วก็ชาวบ้านได้ร่วมกันวางดอกไม้จันทร์
โดยใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงจึงแล้วเสร็จนะครับ
จากนั้นจึงผามร่างผู้เสียชีวิตทั้งเก้าคน
ซึ่งเป็นการเผาแบบเชิงตะกอน
เนี่ยฮะคนก็ไปร่วมงานเยอะชาวบ้าน

เป็นเชิงตะกอนเก้าศพทีเดียวนะครับ
ผู้เสียชีวิตประกอบไปด้วยนายวิรัติเพ็งปร่องครับ

นางนายนาโพเตี้ยธิยม

นายธวัชชัยสุพงศ์นายฉลองทองงามนายบรรจบทองกลิ่น
นายสุนทรยอดแก้ว นางรัชนกยอดแก้ว
พิธีการในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์
ชาวลำพญาที่เขามีการเผาศพมาก
พร้อมกันถึงเก้าศพแบบนี้นะครับ
ก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกกับในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ